ทุกผู้ชมครับมีผู้หญิงคนหนึ่งอายุสามสิบหกปีเป็นชาวชายนาฏนะครับ
เขาก็มาร้องขอความเป็นธรรมผ่านทางสื่อมวลชนเพราะว่า
เธอเนี่ยถูกคนร้ายบุกเข้าไปในบ้านพยายามข่มขืน
ช่วงเที่ยงคืนครึ่งสิบสี่มกราคมที่ผ่านมา
แต่ว่าจนถึงวันนี้นะวันนี้ก็ยี่สิบเอ็ดมกราคมแล้ว
คดีไม่คืบหน้า แล้วคนร้ายเนี่ยคือจำได้ชัดเจนจำหน้าได้เลยเนี่ย
ก็ยังวนเวียนวนเวียนอยู่แถวบ้านนี่แหละ ก็เลยเกรงว่าจะไม่ปลอดภัยนะครับ ใช่
หญิงสาวคนนี้อายุสามสิบหกปีนะครับเป็นชาวชัยนาธนะครับ
เธอบอกว่าถูกเพื่อนบ้านในระแวกนี่แหละบุกเข้ามาในบ้าน
พยายามข่มขืนนะครับเที่ยงคืนครึ่งสิบสี่มกราคม
ซึ่งเป็นเจ้าของท้องที่แต่ว่าจนถึงวันนี้
ยังจับคนร้ายไม่ได้นะครับแล้วคนร้ายก็วนเวียนอยู่แถวนี้มาซุ่มแอบ
มองความเคลื่อนไหวของในบ้านทุกวันเกรงว่าจะถูกก่อเหตุซ้ำอีก
ก็เลยต้องมาร้องเรียนผ่านทางสื่อมวลชนเพื่อขอความเป็นธรรม
เธอบอกว่าเธออยู่ที่บ้านเนี่ยกับแม่แล้วก็ลูกอีกสองคน
ส่วนสามีทำงานอยู่ที่กรุงเทพนะครับ
ที่เกิดเหตุเป็นบ้านสองชั้นครึ่งไม้ครึ่งปูน
ส่วนใหญ่เธอจะนอนอยู่ชั้นล่างนะครับ
เราก็ทำเป็นกราฟิกจำลองเหตุการณ์ตามคำบอกเล่านะครับ
คืนวันนั้นเธอบอกว่าก่อนเกิดเหตุเธอออกไปทำธุระข้างนอกบ้านมา
แล้วไม่ได้ล็อกประตูจากนั้นก็กลับมานอนพักผ่อนตามปกติ
กับลูกสาววัยแปดขวบโดยไม่รู้ว่าคนร้ายแอบซุ่มอยู่ในบ้านอยู่แล้ว
คาดว่าจะเข้ามาทางประตูหน้าบ้านที่ไม่ได้ล็อกนั่นแหละ
ประมาณเที่ยงคืนครึ่งได้สะดุ้งตื่นเพราะว่ามีแสงไฟจากโทรศัพท์มือถือส่องเข้ามาที่ใบหน้า
ทำให้ตอนนั้นเห็นหน้าคนร้ายที่ใส่หมวกไอ้โม่งบุกเข้ามาในมุ้ง
แล้วก็เอามือเนี่ยกดปากไม่ให้ร้องเอาเชือกไนลอนสีแดงรัดคอ
เธอก็พยายามดิ้นสู้จนสุดกำลังใช้เวลาอยู่นานกว่าห้านาที
จนหมวกไอ้โม่งคนร้ายมันหลุดออกมา เธอก็เลยบอกว่าเห็นหน้าชัดเลยว่าเป็นใคร
เธอใช้แรงเฮือกสุดท้ายตะโกนเรียกแม่นะฮะบอกว่ามีโจรขึ้นบ้าน
คนร้ายก็เลยตกใจกลัววิ่งหนีไปแต่ว่าทิ้งหลักฐานเอาไว้เป็นโทรศัพท์มือถือนะฮะ
เหตุการณ์นี้เธอบาดเจ็บที่แถวแถวใต้คางกับใบหน้าส่วนคนร้ายเธอบอกว่าโอ้โห
รู้จัก รู้จักเป็นอย่างดีจำได้เลยเป็นผู้ชายอายุยี่สิบห้าปีบ้านอยู่ซอยใกล้กันเลย
แล้วนายคนนี้เนี่ยเพิ่งออกจากคุกมาได้แค่สามเดือนติดคุกคดีรักทรัพย์ แล้วในภายในหมู่
บ้านแห่งเนี้ยผู้ชายคนนี้ขึ้นบ้านขโมยทรัพย์สินมาแล้วทุกหลัง
หมวกไอ้โม่งเขาหลุดแล้วเขาก็เหมือนวิ่งหนีไปออกจากมุ้งเปิดกรเปิดสามชั้น
เนี่ยค่ะประตูสามชั้น เหมือนลูกตื่นด้วยเขาระแวงเขากลัวไง ไปบ้านเพื่อนมาแล้ว
ซุ่มอยู่ข้างหลังแล้วก็พอเข้ามุ้งเหมือนเราให้เราหลับสนิทแล้ว
แล้วก็เข้ามาในมุ้งอะเอามือปิดปากตลอดเราก็ดิ้นตลอด ดิ้นสู้
คือเขาจะเอาพยายามเอาเชือกมัดคอแต่เขาใช้ได้แค่มือเดียว
อีกมือหนึ่งเขาไม่ได้เอาออกจากปากเอามือปิดปากไว้ตลอดกลัวเราร้องไง
ขณะที่แม่ของผู้เสียหายบอกว่าตอนที่คนร้ายออกไปแล้วนะครับ
ลูกสาวก็ไปเรียกหน้าห้องนะแต่ว่าตอนนั้นแม่บอกว่าแม่ก็ออกจากห้องไม่ได้
คนร้ายมันแสบมากฮะมันแอบเข้ามาแล้วมันไปล็อกกุญแจห้องของแม่ไว้
แล้วเอาลูกกุญแจไปด้วยตอนนั้นก็เลยต้องถีบประตูออกมา
เห็นลูกสาวเนื้อตัวสั่นด้วยความกลัวแล้วก็บอกว่ามันจะข่มขืนหนู
ออกประตูไม่ได้มันล็อกประตูมันล็อกกุญแจเลยแล้วลูกไปด้วยลูกก็หากุญแจไม่เจอออกมาที่ ลูกก็สั่นหมดให้พูดมันแน่นหายใจไม่ออกไงบอกแม่คนเข้าบ้านมันจะข่มขืนหนู มันเอาเชือกรัดคอแล้วอุดปาก เออมันก็ลูกมันก็ถือดาบอันนึงก็ไปโจรไปแล้วเนาะ
แค้นจัดเลยเนี่ยแล้วก็กลัวกันนะสิกลัวมันจะย้อนมาที่มันก็ย้อนมาปกแทบทุกคืนเลย

มาเรื่อยเลย คนก็ขับอันนั้นก็ขับกันไปไม่เจอ
มันทำได้กลัว ลูกหลานนี่กลัวสั่นเลย
แล้วก็ลูกเขยเนี่ยทำงานก็ต้องมาหยุดงานเขาก็จะไล่ออกอีก
เฝ้าเนี่ยมันไม่มีใครไม่มีผู้ชาย
จะให้ตำรวจแวะเวียนมาหน่อยนึงเนาะ จ้า อืม
อย่างที่ผู้เสียหายบอกมันน่ากลัวจริงนะ
เขาบอกว่ามันวนเวียนมาแถวบ้านมาเยอะเย้ย
แอบมองอยู่ที่ป่าหลังบ้านข้างบ้านอะไรแบบนี้
ถูกต้องคือผู้เสียหายเนี่ยแจ้งความไว้ที่สพหางน้ำสาครนะ
แต่เขาบอกว่าเนี่ยหนึ่งสัปดาห์แล้วคดีไม่คืบหน้าถามไปยังตำรวจ
ตำรวจบอกว่ากำลังรอผลการตรวจดีเอ็นเอที่มือถือ

ทั้งที่เธอบอกว่าเธอจำหน้าได้
บอกว่าชื่อในสาเป็นนุ่มในหมู่บ้าน
เธอบอกแบบนี้คือคนแถวนั้นน่ะ
แล้วคนร้ายเนี่ยยังวนเวียนนะ
มาอยู่แถวนี้มาซุ่มมองนะ
คือครอบครัวรู้สึกไม่ปลอดภัยเลยอะ
สามีเขาทำงานกรุงเทพต้องกลับมา
ซึ่งสามีของผู้เสียหายบอกว่าตอนเกิดเหตุ
แม่ของภรรยาเนี่ยให้ไปบอกผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านก็เลยบอกให้ไปแจ้งความ

ไม่มีใครมาดูสารทุกข์สุขดิบอะไรของชาวบ้าน

ผู้ใหญ่บ้านก็บอกว่าก็ไปแจ้งความ

ตำรวจก็บอกว่าตอนนี้กำลังรวบรวมพยานหลักฐาน

คาดว่าจะออกหมายจับได้ภายในสัปดาห์นี้
แต่เพื่อความปลอดภัยและเพื่อความสบายใจ
เดี๋ยวจะให้สายตรวจไปตระเวนดูรอบ
ครอบครัวนี้แล้วก็เพื่อนบ้าน
คือถ้ามันเป็นคดีอุชกันขนาดนี้เนี่ย
คือพบว่า เดี๋ยวมันจะก่อคดีที่สองซะก่อนนะ